เป็นเวลากว่าสามปีแล้วที่หลวงพ่อคูณมรณภาพหลวงพ่อคูณเป็นพระผู้ที่มีแต่ให้นะครับ
แม้ว่าจะเป็นวาระสุดท้ายของชีวิตท่านก็ยังสร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวม
ที่สำคัญทำให้ประชาชนเห็นหลักธรรม
ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
เราไปติดตามรายงานย้อนรำลึกสามปีหลวงพ่อคูณมรณภาพครับ

บรรดาศิษยานุสิตต้องหลั่งน้ำตา
เพราะได้สูญเสียพระผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา
ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพระคูณปริสุทธโธ
เทพเจ้าแห่งด่านขุนทศละสังขาร
เนื่องจากการทำงานหลายระบบล้มเหลว

หลังก่อนหน้านี้มีอาการอาภาษณ์มานาน
หลังมรณภาพผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ร่วมประชุมกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เพื่อดำเนินการเรื่องสรีระหลวงพระคูณ

คือให้ยึดตามพินัยกรรมที่ทำขึ้นที่วัดบ้านไร่
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพัน

สรีระของหลวงพระคูณหลังมรณภาพแล้ว
มอบให้กับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
นำไปเป็นอาจารย์ใหญ่หรือศึกษาทางการแพทย์
และต้องดำเนินการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แม้ว่าลูกศิษย์บางส่วนจะขอนำสรีระ
บำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านไร่เป็นเวลาเจ็ดวันก่อนก็ตาม
แต่มติในที่ประชุมยืนยันว่า
ไม่สามารถทำนอกเหนือจากพินัยกรรมได้
พินัยกรรมมีสาระสำคัญก็คือ
หลวงพ่อได้แสดงเจตนารมณ์
ที่จะมอบสรีระนี้
ให้เป็น ทาน แม้นาทีสุดท้ายของหลวงพ่อ
ก็คือใช้ในการศึกษาเล่าเรียนทางแพทย์
โดยมอบสรีระให้กับ โรงพยาบาล ศรีนครินทร์ที่ขอนแก่นให้ นำศพหลวงพ่อ ไปถึงมหาลัยขอนแก่น

ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะยึดพินัยกรรมของหลวงพ่อเป็นหลักนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์
และในคืนนั้นก็ได้เคลื่อนสังขารของหลวงพระคูณ
ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นทันที
โดยนำไปที่สาลา ยี่สิบห้า ปี

และเปล่งเสียงสาธุดังกึกกล้อง
ได้เคลื่อนสรีระไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก
เพื่อประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลเป็นเวลาเจ็ดวัน
ซึ่งอาคารศูนย์ประชุมถือว่ากว้างขวาง
สามารถรองรับพุทธศาสนิกชน
หลั่งไหลมากราบสังขารได้หลายหมื่นคนต่อวัน
โดยพบว่าแต่ละวันมีบรรดาผู้เลื่อมสายศรัทธา
มาฟังสวดพระอภิษฐรรมล้นศูนย์ประชุม
ตั้งแต่เช้าถึงเย็นผู้มีจิตศรัทธาหลายคน
คำสอนหลวงพระคูณในเรื่องของการให้

ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไม่ขาดสายทั้งเจ็ดวัน
เพียงพอต่อประชาชนที่มาร่วมงาน
หลังจากบำเพ็ญกุศลครบเจ็ดวัน
ก็ได้เคลื่อนสังขารของหลวงพระคูณไปที่ชั้นเจ็ด
อาคารเรียนรวมคณะแพทยศาสตร์
เข้าสู่กระบวนการดองร่างประมาณหนึ่งปี

ตามเจตนารมณ์ที่ได้ระบุไว้ในพินัยกรรม

คณะแพทยศาสตร์และศิษยานุสิตของหลวงพระคูณ
ร่วมทำพิธีทักษินานุปทาน

ก่อนนำสังขารหลวงพระคูณออกจากอ่างดอง
หลังครบหนึ่งปีการดองร่าง
โดยจะให้สรีระของหลวงพระคูณเป็นครูใหญ่สาธิต
ให้เข้าศึกษาตลอดระยะเวลา สอง ปี
โดยจะทำเครื่องหมายบนร่างเท่านั้น
ไม่ให้นักศึกษาได้ผ่าตัดร่างแต่อย่างใด
เริ่มให้ศึกษาในเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป
นี้ถือว่าการทำตามเจตนารมณ์อันยิ่งใหญ่
วาระสุดท้ายของหลวงพระคูณได้สิ้นสุดลง

จึงกำหนดการดำเนินตามขั้นตอนของพินัยกรรมในช่วงท้าย
คือการชาพนักกิจศพครูใหญ่
โดยจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้
และลอยอังคารเท่าฐานในแม่น้ำโขงจังหวัดน้องคาย
วันที่ สามสิบ มกราคม

ยังได้มอบหลักธรรมอันยิ่งใหญ่จากพินัยกรรม

แม้ร่างกายเมื่อตายไปแล้วก็ไม่สามารถนำไปด้วยได้
แต่ยังสร้างประโยชน์ทางการศึกษาได้
รวมถึงความเรียบง่ายในการจัดพิธีศพ

ที่พระผู้ที่ถูกขนานนามว่า
เทพเจ้าแห่งด่านขุนทศมอบไปให้ลูกศิษย์พึงระลึก

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน